สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
วันนี้มาในลุคของนางกิรินีเทวีนางสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
และมาพร้อมกับคำทำนายว่าจะพัดพาเอาฝนสี่สิบห่ามาตกในเมืองมนุษย์
แต่หลังจากครึ่งปีเป็นต้นไปค่ะ
จะเกิดภัยแรงได้น้ำจะน้อยโอ้ย
แสดงว่าช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาบริหารจัดการน้ำเลยนะคะ
เพราะว่าฝนก็จะมีบ้างหลังจากสงกรานเป็นต้นไป
แต่ตอนนี้สงกรานสามวันนี้ค่ะและบางคนหยุดยาวไปห้าวันจนถึงวันอาทิตย์
ร้อนเด้อร้อนถึงขนาดไหนร้อนถึงขนาด
แผนที่แสดงว่าอุณหภูมิเป็นสีแดงเข้ม
แดงเข้มนี่คือสี่สิบองศาขึ้นไปค่ะ
และอาจจะบอกถึงความรู้สึกว่ามันจะบวกขึ้นไปอีก
ได้ถึง สี่สิบห้า องศาเซลเซียส
เตรียมเสื้อผ้าเบาบางไว้เลยนะ

ทำงานในประเทศไทยตัว แอล ค่ะนอกจากนี้ยังคงมีความชื้นโอ้มันบวกกันค่ะมันกลายเป็นความร้อนที่ไม่ร้อนธรรมดาร้อนมากค่ะ
และร้อนแบบนี้บางพื้นที่ก็อาจจะเกิดฝนได้แต่เป็นฝนที่เล็กน้อยเบาบางมากๆนะคะ
จะเห็นว่าภาพถ่ายดาวเทียมภาคเหนือตรงนู้นนะคะแถวแถวน่านแถวแถวพะเยา
มีความเป็นไปได้ว่าช่วงนี้จะเกิดฝนแต่เป็นฝนที่ เล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ
และตลอดทั้งวัน ฝนก็ไม่ค่อยมีอยู่ดีอะค่ะตรวจสอบจากภาพนี้เป็นสีเทาคือไม่เจอเมฆเลย
แต่ช่วงบ่ายจนถึงค่ำอาจจะเจอได้นิดหน่อยนะคะแถวพื้นที่กรุงเทพมหานคร
และภาคใต้ในบางพื้นที่แต่ย้ำว่าฝนภาคใต้ลดลง
ถ้าพื้นที่พื้นที่ไหนมีฝนอาจจะตกได้แค่ร้อยละสิบของพื้นที่เท่านั้น
คลื่นก็เบาบางตามไปด้วยค่ะโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยสงกรานต์นี้ใครจะไปเที่ยวเกาะเต่าเกาะพะงันเกาะสมุย รอดปลอดภัยค่ะคลื่นไม่ค่อยมีด้วยสนุกสนานกันได้นะคะ
แต่หลังสงกรานนี้สิคะ น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน
เพราะมีหย่อมฝนที่อาจจะก่อตัวเป็นพายุได้ค่ะ
ตอนนี้ตัว L ตรงนู้นนะคะข้างฟิลิปปินส์นู่นนั่นคือมหาสมุทรแปซิฟิก
ตรวจจับหย่อมฝนได้มันหมุนติ้วติ้วติ้วแบบนี้กำลังสะสมพลังงานค่ะ
จะกลายเป็นพายุหรือเปล่าจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยหรือเปล่า
อันนี้ต้องจับตาเพราะช่วงเวลานั้นความเย็นจากประเทศจีนเขากลับมาอีกครั้ง
และแถมความชื้นประเทศไทยยังคงมีนะคะ
เอาหลังสงกรานลุ้นกันอีกทีว่าจะมีฝนหรือเปล่า